ยังอยู่ที่ใต้ต่อครับเมื่อสักครู่ตรังใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ
ภูเก็ตครับมีกระบะเข้าโค้งมาแหกโค้ง
แหกโค้งปุ๊บข้ามเกาะกลางเวลาข้ามเกาะกลางคืออะไร

กระบะกับกระบะเต็มฮะ
หลุดโค้งครับ นี่ฮะจังหวะนี้ข้ามไปแล้วเฮ้ย
โอ้โหแล้วไม่ได้มืดไม่ได้อะไรนะสี่โมงครึ่ง
เมื่อวานนี้เองบนถนนวิชิตสงครามตรงข้ามโรงเรียนกระทู้วิทยาครับ

พยายามดูอยู่ว่าถนนเปียกหรือเปล่า

ถนนลื่นหรือเปล่าเพราะ ภาคใต้มีฝนไงพี่ เบิร์ต เออ คล้ายๆ อะ ใช่
ทะเบียนสามเก้าห้าห้า นี่เป็นอย่างนี้เลยสภาพ อื้อฮือ
กระจกหน้าขวาแตกนะคนขับเนี่ยชื่อชื่อนายฉลองชัยครับ
คนขับคือนายสุเทพบาดเจ็บติดคาซากรถเลย
แล้วก็มีคนนั่งมาด้วยกันด้วยนะก็เจ็บไปอีกหนึ่งคน
เจ้าหน้าที่ต้องเอาเครื่องตัดโอ้โหคันขาวนี่
เนี่ยเละเลยอะฝั่งคนขับอะยู่เข้าไปเลยอะโอ้โห
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดทางคุณผู้ชม
ออกมาจากตัวรถแล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลครับ
เบื้องต้นตำรวจมาถึงก็บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายรถทั้งสองคัน
ให้พ้นจากถนนนะฮะนี่เราให้ดูทะเบียนชัด
แล้วคือถนนมันแค่รู้สึกจะสองสามเลนอะคุณผู้ชมฮะ
นี่ฮะ เออสองเลน พอมันชนปุ๊บ ก็ต้องรีบเอาออกจากถนนก่อนแต่
อย่างนั้นรถติดยาวเลยเดี๋ยวจะรอให้คนขับกระบะ
ทั้งสองฝั่งหายดีออกจากโรงพยาบาลมา
มาสอบปากคำครับแล้วก็จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
คนภาคใต้ระวังหน่อยนะฮะช่วงนี้ยังมีฝนอยู่
ผมสงสัยว่าบนถนนมันมีน้ำมันหรือมีอะไรที่ทำให้ลื่นหรือเปล่า
ทำไมอยู่ดีแล้วมันสะบัดอย่างนี้เลย
พี่เบิร์ตคิดเหมือนขวัญนะเพราะภาพเมื่อกี้เหมือนเขามาดีด้วยนะมาแบบ
มาตามทางดีดีเลยนะแล้วทำไมไปเหิน เออ